เดี๋ยวเดี๋ยวเอาขอเรื่องการเมืองก่อน ตอนนี้กำลังร้อนแรง
เรื่องการเมืองเลย การเมืองเลยครับ การเมืองเลยนะ
เมื่อวานหลังจากชัดเจนแล้วว่า พลเอกประยุทธ์เป็น นายกรัฐมนตรีเลือก เป็นนายกต่อ
ผมก็คง รู้สึกอย่างเดียวกับพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศไทย
ดีใจที่ ในที่สุดก็ได้นายกรัฐมนตรี
รอกันมานาน เลือกตั้งแล้วก็ ต่างคน
ก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่กระบวนการในการตั้งรัฐบาลมันจะ ได้เดินหน้าไปเรียบร้อย
ที่เมื่อวานก็มีนายกรัฐมนตรีแล้ว
อีกหน่อยพอ ประธานสภาประธานรัฐสภานำความขึ้นกราบบังคมทูล
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า แต่งตั้ง ท่านนายกก็ ฟอร์มรัฐบาลได้ เพราะฉะนั้นอืม
เมื่อผ่าน การ ลงคะแนนเสียงเลือกนายกรัฐมนตรี
ไปแล้วก็เหลือไม่กี่วันก็จะมีรัฐบาล
ประชาชนก็ก็สบายใจ
เสียงที่ดูแบบ ปริมปริมก้ำกึ่งก้ำกึ่งอย่างนี้ มีสถิแล้ว ไม่เป็นนะผมผม

ดูคะแนนเสียงแล้วเนี่ย ได้

สิบกว่าคนนะ นะครับ
ที่มาจากการเลือกตั้ง ของประชาชน
แล้วก็ยังมีเสียงสวอีก

รัฐบาลแข็งแรงพอสมควรใน สถานการณ์นี้พอสมควร
แต่หลายฝ่ายมองว่าน่าจะอยู่ได้ ไม่นาน

เราต้องช่วยกันคิดในแง่ดี
ดี นะ ถ้าเรา แสดงออกเฉพาะเรื่อง ที่คาดการไปในทางร้ายหมด
บ้านเมืองก็คงลำบาก

ถ้าเป็นอย่างนั้นผมมองในแง่ดีนะว่า
รัฐบาลที่มีเสียง ไม่มากเกินไป นะครับ
อย่างนี้ ก็จะเป็นรัฐบาลที่จะต้องทำงานหนัก
ต้องสร้างผลงานให้ประชาชนเห็น

ต้องแก้ปัญหา ที่ประชาชนส่วนใหญ่เขาเดือดร้อน ให้ได้ ครับ
รัฐบาลถึงจะได้ยืนอยู่ได้อย่างแข็งแรง
อย่างตอนนี้ก็ต้องรัฐบาลก็ต้องทำเรื่องเศรษฐกิจชาวบ้าน
ต้องแก้ปัญหาพื้นฐานของชาวบ้านทั้งหลาย
ผมคิดว่าอย่างเนี้ย รัฐบาลนี้ก็จะอยู่ได้
อย่าไปคิดว่าแหมเสียงปริ่มๆไม่มาก
ทำงานดีๆประชาชนก็สนับสนุน
และผมคิดว่าในการ แต่งตั้งรัฐมนตรี พลเอก ครับ
เพราะว่าท่านก็ต้องระมัดระวังความ
พอสมควร แล้วคนไหนที่จะทำให้ประชาชนไม่มีความสุขท่าน อ๋อผมผมไม่ทราบ ไอ้ที่ถามผมไม่ได้นะ ผมพูดในหลักการว่า พลเอกประยุทธ์ก็คงต้องเลือกใช่ไหมว่าคนนี้ต้องอยู่ตรงนี้ครับ
ครับ บางคนถ้าอยู่ผิดที่อาจจะไม่ค่อยดีอย่างนี้เป็นต้นนะ ผมผมก็เคยเห็นว่าสมัยที่พลเอกเปรมท่านเป็นนายกรัฐมนตรีท่านก็ต้องใช้วิธีอย่างนี้เหมือนกัน ไว้ใจไว้วางใจ อืมครับครับ
แล้วก็กับเขาเรียกอะไร เอกภาพในรัฐบาลการที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลจำนวนมาก

ทุกคนที่มาร่วมรัฐบาลก็ต้องรู้ว่า ร่วมกันมีภาระหน้าที่
ร่วมกันทำภาระหน้าที่ ครับ
ผมก็เคยจัดรัฐบาลที่มีพรรคการเมืองเยอะแยะ ครับ

เพราะ ยิ่ง ยิ่งมีน้อยๆมัน ยิ่งสามัคคีกัน
ถึงมีหลายฝ่ายก็ไม่เป็นปัญหา
เพราะถ้าเกิด คนฝ่ายรัฐบาลมีปัญหากันเองมันก็จบ
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องดูแลกันว่า

ผมไม่ทราบว่าคุณธนาธรเขาหมายความว่าอย่างไรนะ

เขาพูดว่าเมื่อวานที่แพ้พลเอกประยุทธ์นี่ปล้นหรือว่าหรือว่าตอนเลือกตั้งปล้น
แต่ถ้าคนเขาเกิดไปกล่าวหาคุณธนาธรบ้างว่าที่ได้มาเยอะแยะนั้นไปทำอะไรมาอย่างนี้ไม่ได้หรอก
การเมืองมันต้องไม่ไม่มากล่าวหากันเลื่อนลอยอย่างนั้นนะครับ
ก็ว่าไปตามกฎเกณฑ์กติกา
ผมคาดหวังที่จะมีผู้แทนสี่ห้าสิบคนได้มาห้าคนผมไม่เห็นไม่ประชาชน
เมื่อวานเขาเลือกตั้งเขาเลือกนายกรัฐมนตรีกันในสภาก็เปิดเผยชัดเจน
กับรัฐธรรมนูญนี่ตัวท่านสุเทพเห็นว่าต้องมีการปรับแก้อย่างไรไหม?
ก็เป็นเรื่องปกตินะถ้าจะต้องมีการปรับการการแก้เนี่ย
ผมโดยหลักการหลักใหญ่เนี่ยผมคิดว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีเหมาะสม สำหรับสถานการณ์ของประเทศไทย
เหมาะสมสำหรับที่เราจะพาประเทศเดินหน้าไป ผมสนับสนุนรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ผมเป็นฝ่าย อยู่ข้างประชาชน เสียงข้างมากที่สนับสนุนรัฐธรรมนูญฉบับนี้